คุณอู๊ดเป็นต่อเจอมรสุมชีวิตพอสมควรเหมือนกัน
เพราะว่าคุณพ่อเองวันก่อนเพิ่งจะป่วยหนักนะครับ
แล้วก็ทางเพื่อนดาราก็ช่วยกันโพสต์หาเลือดนะฮะ
หาเลือดเพื่อที่จะส่งต่อให้ครอบครัวของพี่อู๊ดเป็นต่อเขานะครับ
แล้วก็มีการตรวจมีการเช็คว่าคุณพ่อของพี่อู๊ดเนี่ย

เขาบอกไม่เป็นนะแต่แค่ป่วยนะฮะ
แล้วก็เรื่องธุรกิจของคุณอู๊ดเป็นต่อเนี่ยนะครับ
พี่อู๊ดเขาประกาศปิดกิจการชาบูอู๊ดเป็นต่อไปแล้วนะคุณนะ
เชื่อไหมครับว่าชาบูอู๊ดเป็นต่อมีหกสิบสาขาทั่วประเทศ
ได้รับผลกระทบหมดเลยเจอมรสุมหมดเลย
ขณะที่ลูกน้องกำลังเก็บกวาดร้านแบบนี้คุณ
พร้อมกับเขียนข้อความบอกว่าภาพการบอกลาพนักงาน
แล้วพบกันใหม่ ไม่รู้อีกเมื่อไหร่
ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตั้งนานขอบคุณทุกๆคนนะครับ
ทีมข่าวของเราก็วีดีโอคอลไปพูดคุยกับพี่อู๊ดเขานะ
พี่อู๊ดเปิดใจบอกวิกฤตโควิดรอบนี้มัน
โอ้โห หนักหนาสาหัสจริงๆหนักที่สุดในชีวิตพยายามสู้มาเกือบสองปีแล้วนะเออหนักจริง
เราเผชิญวิกฤตโควิดมาสองปีแล้วนะคุณนะนะครับ แต่เพราะบางร้านอยู่ในจังหวัด
ที่ถูกประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะครับไม่สามารถขายได้แล้ว
รวมไปถึงกลัวพนักงานติดโควิดเราก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของลูกน้องด้วย
จึงจำเป็นต้องปิดร้านเหล่านี้
ไม่ว่ามันจะเป็นแบบที่ในการที่จะหาเงินให้เรา
หาเงินให้พนักงานเลี้ยงชีพเลี้ยงพนักงานได้

อู๊ดก็เล่าด้วยน้ำตาคลอบอกว่าวินาทีที่เดินไปบอกลูกน้องเนี่ย
น้ำตามันตกอยู่ข้างในเลย
แต่ลูกน้องก็เข้าใจแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านเกิดไปนะฮะ
พี่อู๊ดบอกว่าหากสถานการณ์คลี่คลาย จะสู้ต่อครับ
จะกลับมาเปิดอีกครั้งอย่างแน่นอนนะฮะ พนักงานทุกคนเขาก็ต้องมีรายได้ พนักงานก็เข้าใจนะ พนักงานก็เข้าใจ ณ ตอนนี้พื้นที่สีแดงก็น่าจะให้ปิดหมดก่อน มันไม่ใช่
เฉพาะเราด้วยไง หลายๆธุรกิจก็มีผลกระทบทั้งหมด แต่เราก็ต้องสู้ นี่คือการสู้ของพี่ที่ อะเนี่ยฮะพี่อู๊ดก็บอกว่าต้องสู้นะครับ
ส่วนวิธีการสู้ต้องหาใหม่ดูสิน้ำตาคลอเลยคุณ
เห็นพี่อู๊ดเป็นคนแบบตลกนะ
แต่พอสัมภาษณ์กับเรื่องนี้นะวิกฤตที่เกิดขึ้น

ส่วนดาราอีกคนที่ตอนนี้โอ้โหโดนพิษดราม่าด้วยนะ

ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คุณลาล่าก็บอกว่า

เธอต้องขอพักชำระหนี้

คุณลาล่าเคยโพสต์ไงบอกว่ามีคนมาทวง
มาทวงค่างวดรถแล้วเธอก็บอกว่า

ไม่รู้จะเอาเงินตรงไหนไปจ่าย
คุณลาล่าบอกว่าทุกวันนี้นะจิตตกมากเลย
ขนาดโพสต์ขายของก็ขายไม่ได้
แล้วยังมีเรื่องมาให้บรรทอนจิตใจอีกคุณผู้ชม

ดูข่าวคนเสียชีวิตในบ้าน
คนฆ่าตัวตายรายวันเครียดจริง
คือจะไม่ดูก็ไม่ได้เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุรอบตัวเรา
แล้วบางวันนะคุณลาล่าเป็นมาถึงขั้นร้องไห้คนเดียว

ก็บอกว่าพอเป็นแบบนี้นะ
ถึงขั้นอยากจะออกมาหาเพื่อน
อย่างออกมาหาคุณลูลูเนี่ยเพื่อนที่ออกมาหาที่บ้านบ้าง
เดี๋ยวฟังคุณลาล่าหน่อยนะคะ

มันจะทำให้ศิลปินดาราไม่มีงานเลยสักคน
มันมีคนที่คอยมาแซะคอยมากระแนะกระแหน่ว่าเราหิวแสง

แต่มันจะกลายเป็นโรคจิตตกโรคซึมเศร้า
เราเห็นข่าวเห็นคนที่ออกไปแล้วนั่งร้องไห้เราเป็น

ตอนนี้มันกลายเป็นแย่กลายเป็น จิตใจเราแบบเออ
ก็เลยต้องรีบวันนี้รีบออกมาบ้านลูลูเลยคืออยู่

ลาล่าก็โดนเรื่องของมรสุมจากโควิดนะฮะ
แต่ว่าอีกเรื่องที่เป็นดราม่าล่าสุดนะคุณนะ
เพราะว่าคุณลาล่ามีการโพสต์รูปใบทวงหนี้เต็มหน้าห้องเลย
แต่มีการแคปชั่นว่าอุ๊ยโดนทวงหนี้เต็มประตูหน้าเลย

แต่เธอบอกว่าเธอเดินขึ้นห้องผิด
ห้องอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ดังนั้นห้องที่มีใบทวงหนี้แปะเต็มหน้าห้องเนี่ย
ไม่ใช่ห้องของลาล่านะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพหน้าห้องไป
แต่ทีนี้นะฮะคนในโลกโซเชียลเข้าไปตำหนิการโพสต์ของคุณลาล่า
บอกคุณลาล่าไปโพสต์หน้าห้องคนอื่น
ไปถ่ายรูปหน้าห้องคนอื่นที่เขามีใบทวงหนี้เนี่ย ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของห้องเขาไม่ตลกด้วยนะ
เออมันไม่ใช่ทวงหนี้ลาล่าแต่เป็นทวงหนี้
คนที่เขากำลังเดือดร้อนแล้วคุณเอามาโพสต์แบบนี้
ถ้าคนรู้จักคนเขาก็จะรู้ว่าเจ้าของห้องนี้เป็นใคร

กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ตอนนี้ลาล่าก็กำลังมา

คุณลาล่าก็บอกว่าตอนนี้คนไทยกลายเป็นนักธุรกิจ
ขายบ้านขายรถทั้งหมดแล้วถึงขั้น

ถึงขั้นเอาไปถ้ำกระบอกก็เลิกไม่ได้ก็คือติดหนี้
เออนะฮะแล้วเธอบอกว่าสิ่งที่เธอโพสต์ไป
รูปประตูห้องแล้วก็มีใบทวงหนี้แปะเต็มเลย
เธอไม่ได้มีเจตนาในการที่จะแบบประจานหรือว่าไปเยาะเย้ยอะไรเขา
เพราะตัวเธอเองก็โอ้โหเป็นหนี้เป็นสินเหมือนกัน
เธออยากจะแค่สะท้อนว่าทุกวันนี้คนไทยเนี่ย
กลายเป็นหนี้เป็นสินจากวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ